สวัสดีค่ะตรวจสอบสภาพอากาศช่วงเย็นเพื่อรับมือในช่วงค่ำคืนจนถึงวันพรุ่งนี้เช้ากันนะคะคุณผู้ชมพูดได้เลยว่าสภาพอากาศทั่วประเทศไทยตอนนี้ต่างขั้วกันค่ะตอนบนของประเทศอากาศเย็นบางพื้นที่อากาศหนาวถึงหนาวจัดขณะที่ตอนกลางของประเทศอากาศค่อนข้างร้อนนะคะและตอนล่างของประเทศ

ด้วยถ้าหากว่าคล้อยบ่ายมาแล้วนะคะคุณผู้ชมสักประมาณบ่ายสองของวันพรุ่งนี้
สังเกตพื้นที่สีส้มนี้นะคะจะเห็นว่าแถบกรุงเทพมหานคร
ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างไล่จนไปถึงภาคกลางตอนบน
อุณหภูมิจะสูงหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงกลางวันเนี่ย
ร้อนถึงขั้นว่าร้อนแสบผิวได้แต่ว่าพื้นที่อื่นอากาศก็จะยังคงเย็นอยู่นะคะ
ขณะที่เรื่องของคลื่นลมค่ะคุณผู้ชมแล้วก็กลุ่มฝนนั้นจะปกคลุมมาก
บริเวณตอนใต้ของประเทศนับตั้งแต่จังหวัดชุมพรไล่จนมาถึงจังหวัดนราธิวาส
เมื่อมีลมสิ่งที่ตามมาก็คือคลื่นลมแรงเหมือนกันนะคะ
คลื่นลมนั้นจะมากหน่อยนับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาส
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรห่างฝั่งหรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
คลื่นสูงมากกว่าสามเมตรแต่ฝั่งอันดามันนั้นคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะคะ
สำหรับชาวเรือที่จะออกเดินเรือค่ะเราก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย
เพราะว่าถ้าเป็นเรือเล็กเนี่ยต้องงดออกจากฝั่งในระยะนี้
ถ้าหากว่าคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
เรือที่จะออกสู่ทะเลได้จะมีความยาวอย่างน้อยสามเมตรค่ะ
ขณะที่คลื่นสูงสองเมตรเรือที่จะออกเดินเรือได้นะคะ
จะต้องมีความยาวอย่างน้อยหกเมตร
ส่วนคลื่นสูงสามเมตรเรือที่จะเผชิญคลื่นนี้ได้จะต้องมีความยาวประมาณเก้าเมตร
และคลื่นสูงสี่เมตรเรือที่จะออกทะเลเผชิญคลื่นในลักษณะนี้ได้นะคะ

ยังไงเดินเรือด้วยความระมัดระวังติดตามการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันด้วย